ตราปรายศนียกรที่ระลึก หกสิบห้า พรรษา
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล
ได้เปิดจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
แล้วก็ได้มีประชาชนจำนวนมากไปรอต่อแถวซื้อ

ที่ได้สะสมสแตมชุดแรกของรัชกาลที่ สิบ
เราจะไปติดตามจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เป็นสแตมป์ชุดแรกแห่งรัชกาลที่สิบ ในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประกอบอักษรพระปรมาภิไธย วปร พร้อมข้อความบรรยายบน
ภาพสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ เพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยล์ทองบริเวณคำบรรยาย
ชื่อชุด ชนิดราคา และประเทศไทย
ผู้ออกแบบสแตมชุดแรกในรัชกาลที่ สิบ
ภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติอันสูงสุด
เช่นเดียวกับปรายศนีย์ไทยที่ทูลเกล้าขอจัดพิมพ์เพิ่ม
ภูมิใจนะฮะภาคภูมิใจเราก็รู้สึกเป็น
เกียรติก็คิดว่ายังไงก็ต้องทำออกมาให้เต็มที่
เท่าที่ว่าเราจะสามารถทำได้
เพื่อให้สมกับเป็นสแตมของ รัชกาลที่สิบดวงแรก
วันแรกของการเปิดดวงตราปริศนียกรที่ระลึก
หลายคนตั้งใจมาที่ทำการปรายศนีย์กลางบางรัก
เพื่อรับบัตรคิวเพราะเฝ้ารอเพื่อการสะสม

เพราะว่าเป็นสแตมชุดแรกของรัชกาลที่สิบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ชวนคุณพ่อมาค่ะตอนแรก ก็จะไปที่สาขาอื่น
แต่คิดว่ามาปรายศนีย์กลางดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าก็ผูกพันมาตั้งนานแล้ว

สะสมหลายชุดมากตั้งแต่ของสแตมลเก้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครอบครัวเป็นนักสะสมตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่
และปลูกฝังไปจนถึงรุ่นลูก
มายืนต่อแถวซื้อสแตมก็รู้สึก ดีใจ
ที่มาได้รับสแตมในราชการที่
มาต่อ วันนี้มิมี่มาต่อแถวซื้อสตางค์แถวยาวเลยสืบสาน
จะเอาไปเก็บ
ผู้ที่ได้รับบัตรคิวหมายเลข หกสิบห้า บอกว่า

ที่สะสมสแตมมา วันนี้รู้สึกปลาบปลื้ม

เพราะตรงกับพระชมพรรษาของรัชกาลที่สิบ
ถือเป็นสิริมงคลของชีวิต
เราได้บัตรคิวมาเนี่ยปรากฏว่าได้คิวที่หกสิบห้าพอดี
ซึ่งก็เป็นพระชนมายุของท่านด้วยนะครับหกสิบห้า
ก็เลยได้เบอร์สแตมเบอร์เบอร์สแตมเบอร์หกสิบห้าพอดีด้วยนะครับ
แล้วก็ได้ซองเป็นคนสุดท้ายพอดีต่างหาก
ก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งนะครับ

มันสามารถเล่าเรื่องราวต่างได้นะครับ
ตรงนี้เองนี่มันเป็นมนต์เสน่ห์ของสแตม
ตราปรายศนียกรชุดแรกแห่งรัชกาลที่ สิบ
ได้รับการตอบรับจากนักสะสมจำนวนมาก
ยอดสั่งจองนี่ถือว่ามีจำนวนมากนะครับ
อันนั้นเป็นเหตุผลอันหนึ่งที่เราต้องขอพระราชทาน
พิมพ์เพิ่มขึ้นมานะครับ

ก็เป็นสองล้านห้าแสนชุด
แล้วก็หมดในเวลารวดเร็วครับ

เป็นการตอบรับที่ดีจากประชาชน
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสแตมชุดสำคัญอีกชุดหนึ่งนะครับ
เนื่องจากเป็นถือว่าเป็นชุดแรกของรัชกาลที่สิบนั่นเอง
ก่อนหน้านี้บริษัทปรายศนีย์ไทยเปิดให้จอง
มียอดจองทั้งสิ้นกว่า เจ็ดแสนคน
จากยอดการจัดพิมพ์ หนึ่ง ล้านดวง
แต่ไม่เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
จึงทูลกล้าวขอพระราชทานจัดพิมพ์เพิ่มอีกหนึ่งล้านห้าแสนดวง
รวมเป็น สองล้านห้าแสนดวง

สามารถหาซื้อสะสมเพื่อเป็นเจ้าของได้
ณที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศค่ะ

มีทั้งหมด สิบ ดวงจะอยู่ที่ชุดละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ

จะอยู่ที่ราคาชุดละ ยี่สิบ บาทค่ะ